อยู่ในการดูแลของครอบครัวฮิลันพฤกษ์นะครับ
มีหนังสือกรรมสิทธิ์ในการครอบครองพื้นที่ของป่าบนเกาะนาคาน้อย
นำกำลังรวมทั้งเตรียมนำรถแบ็คโฮลเข้าไปปรับปรุงภูมิทัศน์บนเกาะนาคาน้อย
ซึ่งทำให้กลุ่มครอบครัวของฮิรันพฤกษ
ซึ่งเป็นผู้ที่ดูแลเกาะนั้นอยู่นั้น
ค่อนข้างจะหวั่นวิตกเพราะว่าเกรงว่าจะไม่ปลอดภัยนะครับ
ซึ่งช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของศูนยากาศนะคะ
ยังไม่มีใครเริ่มต้นทำอะไรนะคะ
และเมื่อวานนี้ก็มีการโพสต์ข้อความจากครอบครัวฮิรัญพฤกษ์ด้วยนะคะ
เรื่องของการออกเอกสารสิทธิ์ของที่ดินนั้น
โดยมีการตั้งคำถามว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นโดยชอบหรือไม่นะคะ
และวันนี้เองค่ะทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ลงพื้นที่
ไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่จากกรมป่าไม้รวมทั้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะ
ไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดรวมทั้งข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
จากคุณสิรินทิพย์ครีบเขียวผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดทางโทรศัพท์เข้ามานะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
พร้อมด้วยนายโชคดีอมรวัฒน์นะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต
เรือเอกสมภพคำคณา หัวหน้าชุดประสานงานประจำพื้นถิ่นกองทัพเรือที่ สิบสาม
ทัพเรือภาคที่สามและนายสุภาชัยสุขใสค่ะ
ผู้อำนวยการส่วนป้องกันและปราบปรามภาคใต้สำนักป้องกันรักษาป่าและควบคุมไฟป่า
กรมป่าไม้นะคะ ก็ได้ลงพื้นที่เกาะนาคาน้อย ตำบลป่าคอก อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ตนะคะ
พร้อมด้วยเครื่องปั่นไฟและปูนจำนวนหลายถุงนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะก็ได้สอบถามกับนาย
ล้อสัก หับหานะคะผู้ดูแลรักษาความปลอดภัยในพื้นที่
และทรัพย์สินต่างต่างของบริษัทพร้อมบอกว่านะคะ
ตอนนี้ได้หยุดดำเนินการใดทั้งสิ้นจนกว่าจะพิสูจน์ได้ว่า
เอกสารสิทธิ์นสสามกที่ได้มานั้นนะคะว่าถูกต้องหรือไม่
แต่ที่ผ่านมานะคะก็ได้นำปูนปลาฉาบเป็นบันได
เพื่อที่ขึ้นไปดูจุดชมวิวด้านบนค่ะขณะที่นายสุภาชัยนะคะ
ผู้อำนวยการส่วนป้องกันและปราบปรามภาคใต้สำนักป้องกันรักษาป่า
และควบคุมไฟป่าของกรมป่าไม้นะคะก็ได้บอกว่า
หลังจากตรวจสอบสภาพพื้นป่านะคะ ที่บริเวณที่บริษัทเอกชนถือเอกสาร
สิบรัฐ ตอนนี้พบว่าสภาพป่านั้นค่อนข้างสมบูรณ์ค่ะ
ก็อย่างเช่นพวกต้นมะพร้าวต้นมะม่วงนะคะก็ไม่มีปลูกในพื้นที่ป่านั้นค่ะ
ขณะที่นายโชคดีนะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะคะ
ก็ได้ยืนยันกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะว่า
ที่ผ่านมานะคะหลังจากได้รับเรื่องร้องเรียน
ก็ได้มีการดำเนินการตรวจสอบเรื่องเอกสารต่าง
และในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนที่จะถึงนี้นะคะ

และเชื่อว่าจะได้บทสรุปในวันที่ หก พฤษภาคมที่จะถึงนี้ค่ะ
มีการแจ้งมาว่าบริษัทนี้มีการนำกลุ่มชายชะกันเข้าไปในพื้นที่
ปรับปรุงพื้นที่ความคืบหน้าตอนนี้กลุ่มนั้นยังอยู่หรือไม่

ตอนนี้นะคะที่สังเกตเห็นก็จะอยู่ประมาณสามคนค่ะ
ส่วนที่เหลือก็ออกไปหมดแล้วค่ะ
แล้วก็ไม่ได้มีการนำอุปกรณ์หนักเข้าไปปรับปรุงพื้นที่

ใช่ค่ะรถแบ็คโฮลนะคะที่บอกว่าจะเอามานะคะอ่า
ก็ไม่มีนำมาค่ะมีเพียงแค่ถังน้ำ
ถังน้ำดื่มแล้วก็ถังน้ำขนาดใหญ่อะค่ะแล้วก็รวมถึงอ่า
ถุงปูนนะคะที่มาวางไว้ตั้งแต่เมื่อสองวันที่แล้วอะค่ะ
ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ออกมาอธิบายอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
เรื่องเอกสารสิทธิ์นะคะล่าสุดที่ได้คุยกับ
นายกเทศมนตรี ตำบลถลางนะคะ ก็ได้บอกขอโทษค่ะ นายกเทศมนตรีนะคะ นายกเทศมนตรีตำบลป่าค้อนะคะ ก็ได้ยืนยันว่าที่ผ่านมานะคะ
ก็ได้มีคนนำเอกสารไปว่าที่ดินตรงบริเวณเกาะเกาะนาคาใหญ่อะค่ะ
ตรงเกาะนาคาใหญ่ซึ่งติดกับเกาะนาคาน้อยนะคะ
จะมีการออกสคหนึ่งจริงเพื่อที่จะนำออกโฉนด
แต่เขาก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเพราะอะไรถึงมาเป็นที่เกาะนาคาน้อยตรงนี้ได้ค่ะ
ทางนายกเทศมนตรีก็ยังบอกว่าเขาก็ยังรู้สึกงงอยู่
เพราะก่อนหน้านี้ตรงบริเวณนี้ก็เป็นผืนป่า
และไม่เคยมีคนเข้ามาทำอะไรในพื้นที่นี้นอกจากครอบครัวของฮิรันพฤกษ์ค่ะ ครับ
ได้คุยกับคนในครอบครัวฮิรันพฤกษ์ที่อยู่บนเกาะไหมครับ
ตอนนี้เขามีความมั่นใจในความปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน
เพราะเมื่อวานนี้ก็เกรงว่ากลุ่มที่เข้ามานั้นอาจจะมีอาวุธเข้ามาด้วยนะฮะ ตรงนี้
สำหรับวันนี้นะคะก็ค่อนข้างที่ดูแลเรื่องความปลอดภัยวันนี้
ก็ถือว่า ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ครับ
เพราะว่ากลุ่มของชายชะกันที่อยู่บริเวณ บริเวณตรงพื้นที่ที่รับเอกสารสิทธิ์ของเขาอะค่ะ
ตอนนี้ก็คือออกไปจากพื้นที่แหละ
พื้นที่แล้วขณะที่ตรงนี้ก็มีพวกทหารนะคะก็มาดูแลอยู่ค่ะ ครับ
ขอบคุณคุณสิรินทิพย์ครีบเขียวนะคะ สอบถามเพียงเท่านี้นะคะ ค่ะ
ก็เป็นสถานการณ์ที่เกาะนาคาน้อยนะคะในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตตอนนี้
กลุ่มชายชะกันที่เข้าไปก่อนหน้านี้คาดว่าจะมีมากกว่านี้
แต่ว่าตอนนี้เหลืออยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม คนนะคะ
เป็นการน่าจะอยู่เพื่อดูสถานการณ์ไปก่อน

ส่วนเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจะมีการประชุมวันที่ สิบแปด เมษายนนี้นะคะ
เพื่อที่จะประชุมหารือแก้ไขปัญหาเรื่องที่เกี่ยวข้องค่ะ
ส่วนกรณีครอบครัวหิรันพึกนะคะ
ที่ครอบครองครอบครองที่ดินบางส่วนของเกาะนาคาน้อยจังหวัดภูเก็ตตอนนี้

แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีเหตุการณ์ร้ายใดเกิดขึ้นนะคะ
ติดตามความคืบหน้าต่อในรายการรถปลดทุกข์วันนี้นะครับ